ลมหนาวครวญปั่นป่วนหัวใจ
ตื่นแต่เช้ามืดนะมาเฝ้าดู
แม่มันแรงจริงคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่อยู่แถบตอนกลางของประเทศ
อาจจะประสบปัญหากับภัยแรงหน่อยนะคะ
แล้วก็เป็นภัยแรงสะสมมาเนื่องจากว่าฝนเนี่ยตกช้าฝนทิ้งช่วงนานตกมาแต่ละครั้งก็ตกไม่เยอะด้วย
มันก็เลยทำให้เรื่องของการเกิดฤดูเนี่ยไม่ได้ตรงเหมือนที่ผ่านมา
ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังออกประกาศเตือนมาฉบับล่าสุดเมื่อตีห้าที่ผ่านมาเหมือนกัน
บอกว่าอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงแปรปรวน
ขณะที่ภาคใต้นะคะก็มีคลื่นลมแรงด้วยเช่นเดียวกัน
ตรวจสอบกันหน่อยจากข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา
สังเกตนะคะพื้นที่สีเขียวส้มแดงนี่นะคะ
คือกลุ่มฝนโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะเลย
เฉพาะนับตั้งแต่กรุงเทพมหานครภาคตะวันออกลงมาเนี่ยคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเตือนพ่อแม่พี่น้องภาคใต้นะคะในระยะนี้ สิบแปดถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
ดเดินเรือไปก่อนจากตอนแรกเตือนถึงที่วันที่ยี่สิบขยายออกไปเลยค่ะ
คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรคุณผู้ชมดูสีของคลื่นกลุ่มคลื่นนะคะ
ไม่ต้องไปพูดถึงโซนฝั่งแถบเวียดนามนะคะสีม่วงนี่คือคลื่นสูงมาก
บ้านเราแค่นี้ก็คือประมาณสัก สองถึงสาม เมตรบริเวณนี้เนี่ยนะคะคลื่นสูงเลย
เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังกันงดการเดินเรือในระยะนี้
ส่วนแถบภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะดีกว่า
แต่ระยะนี้ภาคใต้ฝนตกหนักขณะที่ภาคเหนือภาคอีสานโอ้หนาวเลยคุณผู้ชม
เพื่อความลดความหนาวเย็นนะคะภาคเหนือภาคอีสานลมแรงด้วย

อากาศหนาวเย็นนี้นะคะคืออุณหภูมิตั้งแต่ แปดถึงยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนภาคกลางระยะนี้ก็มีอากาศเย็นด้วยเช่นเดียวกัน
เนื่องจากว่ามีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่ง
แผลลงมาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบน
ก็ส่งอิทธิพลต่อภาคกลางและภาคตะวันออกด้วยนะคะ
แต่ก็อย่างที่ย้ำเตือนไปว่าระยะนี้
ตอนบนหนาวตอนล่างนี่นะคะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
ก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดนะคะในช่วงของสัปดาห์นี้
อย่างไรก็ตามติดตามการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
รวมถึงติดตามจากรู้ก่อนร้อนหนาวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
เช้านี้ใครสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นบ้าง
ลมแรงเลยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในระยะนี้ฝุ่นควันจึงเบาบางกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
แต่เรื่องสภาพอากาศนั้นเปลี่ยนแปลงตลอดอย่าลืมนะคะติดตามข่าวสารดีแบบนี้กันทุกเช้าและเย็นในรู้ก่อนร้อนหนาว
ดิฉันไปดูเจ้ากระต่ายที่ตรวจตราวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือในการสูบน้ำก่อนแล้วกันคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ